เหตุการณ์นี้หน่อยนะคะที่บางพลีสมุทรปราการค่ะ
ชาวบ้านเขาทุกข์ใจมาร้องสื่ออย่างเราบอกว่า
บ้านหรูราคาหลายล้านปล่อยน้ำเน่าเข้าไปในชุมชน

ตอนที่นักข่าวของเราเนี่ยลงพื้นที่ไปพี่ต้นพี่เบิร์ตนี่ค่ะ
พี่พี่ชัดไหมฮะ ชัดไหมฮะทั้งสี ชัดแล้วฮะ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
ไปดูนี่คุยกับคนที่เขาเดือดร้อนชาวบ้านด้วย
ชาวบ้านบอกว่าตรงนี้เนี่ยเป็นโครงการบ้านบ้านหรูราคาหลังละหลายล้านบาท
รวมกันทั้งหมดเนี่ยมีกว่าพันหลังคาโอ้โห

ใช่ค่ะพันหลังคาเรือนหลักพันล้านบาท
อย่างที่บอกไปหลักพันร้าน
แต่ปล่อยน้ำเน่าเข้าชุมชนแบบนี้

หนึ่งในคนที่ได้รับผลกระทบบอกว่า
มีการปล่อยน้ำเสียออกมาเป็นประจำทุกวัน

โอ้โหเป็นพันหลังคาเรือนก็น่าจะประมาณนี้นะคะ
วันละกว่ายี่สิบครั้งยิ่งหน้าฝนนะคุณนักข่าวโอ้โห
ช่วงฝนตกจะปล่อยน้ำเสียออกมาถี่มากเลย

นักข่าวบอกว่ากลิ่นเหม็นรุนแรงไฮไลท์ด้วยนะคะ
แต่ว่าทีวีมันไม่มีกลิ่นให้เราได้กลิ่น
แต่มีภาพให้เห็นว่าสีมันดำแล้วมันมีฟองแบบนี้นะคะ

กังวลว่าไอ้สารเคมีที่มันมาปะปนกับน้ำเน่าตรงนี้
มันจะส่งผลต่อระบบทางเดินหายใจของลูก
กลัวว่าลูกจะมีปัญหาในอนาคตด้วยค่ะ
นี่เป็นความทุกข์ร้อนของชาวบ้านนะคะ
สำนักข่าวอย่างเราก็ต้องลงพื้นที่ไปนะคะ

เรามีโอกาสไปคุยกับคุณประพฤติแย้มพลายกำนันตำบลบางพลี
บอกว่าตนในฐานะกำนันจะเร่งทำการไล่ตรวจสอบหากพบว่าหมู่บ้านไหนไม่มีระบบบำบัดน้ำเสียหรือมีแต่ชำรุดเนี่ย
อันแรกก่อนสิ่งแรกที่จะทำคือขอความร่วมมือให้ช่วยกันปรับปรุงแก้ไข
หากหมู่บ้านใดเพิกเฉยไม่ยอมทำตามที่ขอความร่วมมือขอความร่วมมือไป

เอาล่ะบังคับใช้กฎหมาย ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ ใช่ ครับ ครับ